นี่ไม่ต้องไปกินน้ำปลาให้มันเค็มคุณผู้ชมมากินอร่อยดีกว่า
มะม่วงน้ำปลาหวานไปเลยดีกว่านี่ความน่ารักของพี่น้องในวงการนะช่วงนี้
ใครขายอะไรเขาก็ช่วยรีวิวกันด้วยนะคะนี่
โดยเฉพาะวงการตลกนี่พี่ใหญ่เลยพี่หม่ำคุณผู้ชมพี่หม่ำจกมกเนี่ย
ขอช่วยรีวิวของกินของใช้ล่าสุดพี่หม่ำเขาช่วยพี่สุเทพศรีใส
รีวิวมะม่วงเบากะปิโหวอย่างนี้
อันนี้พี่สุเทพเขาขายเป็นธุรกิจเลยนะขายดีด้วย
ซึ่งพี่หม่ำเองเนี่ยไม่รู้ว่ารีบหรือยังไงนะคุณผู้ชม
ยังไม่ได้ทันได้ใส่เสื้อเลยออกมาต้อนรับแขกกันแล้ว
แต่ว่าใส่แมสนะจ๊ะไม่ลืมทั้งพี่หม่ำทั้งพี่มดเลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องลีลาการรีวิวเนี่ยต้องยกให้เขานะ
นัมเบอร์วันนะคุณผู้ชมทั้งฮาทั้งแย่งกันปล่อยมุก
เดี๋ยวไปดูซิว่าแม่มะม่วงเบาร้านนี้มันจะน่ากินขนาดไหน

นี่จัดเลย นะครับ นี่ เอาถอดแมสครับ นี่ อืม

โควิดสบายใจได้ผมไปตรวจมาแล้วครับไม่เจอครับ

ไม่เจอใครเลย ชุดละ ชุดเท่าไหร่

ว่าเขาหยอกกันในบรรดาแบบว่าแก๊งพี่น้องชาวตลกเขารักกันดีนะคะ
แล้วก็ราคามะม่วงกะปิโวของพี่สุเทพเนี่ยไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ
เออ อุดหนุนกันมาแล้วอร่อยด้วยนะคะ อุดหนุนกันได้